ได้

จากวันนี้สิบอกใจยังไง บ่มีอายมาคอยเดินร่วมทาง
หมดไปแล้วความฝันความหวัง
ถูกแทงหลังน้ำตาพังยาว ลุงชัยว่าไงลุงชัย ถือกไหมถือกไหม ถือกไหมถือกไหม

เดิมพอตอนเขาร้องเพลงเขามาเลยฉายแวว
นิ่งออกมา ครับ ก็ขอภาวนาอวย เขามีความเป็นศิลปินเลย นะ
พรให้ร้องถูกทุกคำ ถูกทุกคำ ก็ได้ มาเฉลย พูดผิดค่ะ
กันเลยนะครับ เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

ได้หรือว่าร้องผิดครับ และเพลงที่สองนะครับมูลค่า

น้องข้าวหอมร้อง
ร้อง ถูกครับ
ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ล้าน

อ้าวร้องถูกในเพลงที่สองแบบนี้

แทงข้างหลังนะครับของหญิงลีศรีจุมพลนะครับ
ก็เป็นเพลงที่สองในวันนี้นะฮะ

เวลาแม่ไม่อยู่
แม่ไปทำงานนานเนี่ยหลายชั่วโมง

ช่วงแรกเนี่ย ตอนเขาสามขวบที่จะต้องปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเนี่ย ทำยังไงฮะ
นานไหมครับกว่าเขาจะทำได้

ใช่ค่ะแม่ไปทำงานเถอะหนูรอแม่อยู่นี่แหละ

คือฟังฟังพูดแล้วนี่เหมือนง่ายแต่รู้ว่าน้องเขาทำได้แต่ว่า
โอ้โหสำหรับถ้าเด็กคนอื่นนี่คงเป็นไปไม่ได้นะฮะ
สามขวบนี่ก็ติดแม่แน่นอนไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายแล้วไม่มีใครอยู่เลยอะอยู่ห้องคนเดียวทำยังไงอะ
ข้าวหอมอยู่ในสภาวะคุยคนเดียวยัง
ตอนเป็นเด็กเราอยู่ด้วยตัวเราเองเราไม่มีเพื่อนเราเป็นอย่างนี้

แล้วเราก็คุยเรามีเพื่อนของเราคุยไหมคุยอะไรกับตุ๊กตามั่ง
น่าบอกมาเถอะไม่ต้องเขินหรอกเราก็เป็น
ตุ๊กตาชื่ออะไรอะ หมอนเน่า

หมอนเน่าข้าวหอมคุยปรึกษาอะไรหมอนเน่าบ้างอย่างเช่น
หมอนเน่าคิดถึงแม่จังเลยบอกหมอนเน่าไหม

หมอนเน่าเมื่อไหร่แม่จะกลับบอกไหม

อันนี้ปกติแล้วหมอเน่าเคยตอบบ้างไหมลูก

ตอบวัยนี้เขากำลังแบบอยู่ในห่วงของเขาเขาคุยกันรู้เรื่อง
ในวัยเจ็ดขวบเข้าใจกันจากไปของคุณพ่อไหมคะคุณแม่?

เข้าใจแต่ยังยังจะถามว่าพ่อจะกลับมาเมื่อไหร่ แค่นั้น
เดี๋ยวหนูจะไปบ้านนอกไปหายายแล้วจะเจอพ่ออีกไหมแค่นั้น
ถ้าจะสงสัยแค่นั้น วัน
วันเผาก็จะมีการสวดหน้าเมนข้างบนพอใส่ในไฟ

ก็คือลูกเมียก็ต้องนั่งอะไรอย่างนี้คือญาติต้องขึ้นไปสวดส่งค่ะ
คือเราไม่ได้ร้องไห้แต่เราคือพยายามข่มไม่ให้ลูกเห็น
เขาจะนั่งเยื้องอยู่ข้างหลังนิดนึงเขาถามพอเราหันไปหาลูก
แม่ร้องไห้เหรอแต่เขาน้ำตาไหลแล้วเขาก็จะปาดน้ำตาทันทีเลย
แม่หนูก็ไม่ร้องหรอก แต่ความรู้สึกของเขาเขาเสียใจเรารู้สึกได้ อื

อ๋อพ่อเป็นเทวดาแล้วลูก

ก็ยังดีที่เขายังอายุเท่านี้แล้วเขาก็ค่อยโตขึ้นค่อยรับรู้ขึ้นทีละนิดละนิด
มันจะทำให้ดีกว่าที่จะหัก แรงเลย
วันนี้แต่ยังไงก็คือพ่อก็คือฮีโร่ของข้าวหอมใช่ไหมครับ

จีจ้าอย่างนี้นะฮะจีจ้า
สถานต้องหัดหักแขน

ไหนลองหักแขนพี่เป๊ก
สองสาม อ้า ว เฮ้ย นี่
เอาละข้าวหอม คุยกันแล้วนะครับ
จะได้สบายผ่อนคลายกันยิ่งขึ้น
ตอนนี้แข่งต่อกันเลยดีไหม

อะไร ห้ามร้องผิดเด็ดขาด ร้องผิด
ตอนนี้น้องข้าวหอมมีแล้วสองหมื่น มาถึงเพลงต่อไปนี้นะครับ
เป็นเพลงที่สามเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
เพลงนี้
ข้าวหอมจะร้องได้ไหมนะ
เป็นเพลงของใครนะแม่พึ่งพุ่มพวงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเพลงของคุณตั๊กกะแตนโชลดา

ครั้งนี้ไม่ค่อยเขวเลยนะคะ
มีแววตาที่เป็นประกายนะครับ

ก็มีรอยยิ้มมาว่าเสร็จหนูแน่
ว่าข้าวหอมแววตาเป็นประกายแล้ว
ลุงชัยตาเป็นประกายกว่านะฮะ
ซิกมาเลยบอกนี่อันนี้แหละ

ทุกคนล้วนมีวาสนาต่อกันครับ
มาทำให้จิตใจนุ่มฟูไปด้วยกัน

พี่พัฒน์เองก็นุ่มฟูเพราะว่า
ลุงชัยป้าใหญ่เด็กเองก็นุ่มฟูด้วย
เข้าใจเลยแหละว่ารักที่บริสุทธิ์

แต่ก็รักด้วยใจที่แท้จริง
ก็คือคืออย่างนี้
เวลามองข้าวหอมนี่คือมองด้วย

มาดูหลานออกทีวี

เอาละครับตอนนี้อยู่ที่ข้าวหอมแล้วล่ะนะ

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด

สู้ค่ะ

ไม่ใช้ครับ

บอกว่าหนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
อยากบอกอะไรลุงชัยป้าใหญ่

เป็นกำลังใจเชียร์ให้น้องข้าวหอมกันนะครับ

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่
ขยันหมั่นเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกการบ้าน
เคยมีข้อสอบเสียออกว่าใดยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด เพียงแค่จอบแนม
ซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง
หัวอายเมียเขาน้องก็สิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
เฝ้าเลิกกันแด้ทอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอา

บ่ฮู้สิโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้อ้ายนั้นคิดจั่งใด
ติดรออยู่พอแก่ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็น
จะเป็นจั่งใดดอกใบปริญญารู้แต่ว่าเอามายากเย็น
หลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนาย
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
บ่ได้โทรมาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
เฝ้าเลิกกันแด้ทอผู้สาวขาเลาะ
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่
บอดี้โทรมาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
เฝ้าเลิกกันเด้ทอผู้สาวขาลอ
อยากเป็นผู้สาวอาย ผู้สาวขาเลาะ

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต